ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
คุณอ้ำ คุณป่าร้อง
คุณแอมร้อง
รอ
ได้
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่า
ทำสำเร็จคุณน้ำทำสำเร็จนะครับร้องได้นะครับ โอ้ ร้องได้แบบนี้ รับแล้ว

ที่ได้ผล
และเพลงนี้นะครับก็คือเพลงหัวใจพิการนะครับจากศิลปินคุณนุษย์วิลาวันนั่นเองนะครับ
เป็นเพลงรุ่นใหม่จากค่ายอาสยามแนวลูกทุ่งอีสานอกหักนะครับ
เพลงนี้ได้รับโอกาสจากคุณพฤษสุวรรณพันธ์มาเป็นคนเขียนเพลงครับ
เป็นไงคุณอ้ำถามคุณอ้ำก่อนเลย

ว่าเหมือนกับว่าเราเหมือนเราชนะตัวเราเองใจเราที่เรากลัวว่าจริงแล้วห่วงเงินไอ้หกหมื่นเนี่ยมากเลย
ห่วงไหมเกิดเกิดเนี่ยพลาดไปเนี่ยโอ้โหลูกเต้าจะยังไง
ใช่เพราะว่าจริงแล้ว เริ่มต้นเลยจริงใช่เราอยากจะเอาเงินกลับไปเป็นทุนการศึกษาให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความ
แล้วถ้าเกิดหกหมื่นเงี้ยแล้วไม่ได้ง่ายนะเงินหมื่นที่มันจับไม่ได้
โอ้โหแบกกันตั้งเป็นเดือนเดือนไม่ได้หมื่นเลย
เงินเก็บอะนะจริงนะกว่าจะได้หมื่นนึง
ลองวัดดูว่าไอ้หกหมื่นเนี่ยมันไม่อยู่กระเป๋าเราหรอกมันแค่อยู่ให้เราว่าเรามีเงินอยู่ตรงนั้นแต่เรายังไม่ได้หยิบจับ
เราก็คิดว่าถ้าเราจะลองเสี่ยงดูถ้าเหลือสามก็ไม่เป็นไรเราก็ทำงานต่อ
ทีนี้เปิดอินโทรอะไรมาก็เล่นให้ถึงเพลงที่สิบไปเถอะนะไม่เป็นไรหรอก
เอาล่ะตอนนี้ความสามารถล้วนกับจิตใจล้วนแล้วล่ะคุณอ้ำ
ถ้าพร้อมนะครับเพลงที่เจ็ดมูลค่าหนึ่งแสนบาท
อินโทร มาเลยครับ
อินโทรมาเลยครับ

เพลงนี้มาบ่อยมากมาบ่อยแล้วก็ศิลปินแน่นอนรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง

เคยร้องเมื่อสมัยเป็นนักเรียนนะคะ

ถ้าเล่นต่อร้องได้รับหนึ่งแสน

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
เพลงที่เจ็ดมูลค่าหนึ่งแสนบาท

จะเล่นหรือจะหยุด
เล่นครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับคุณแอมตกลงว่า

หยุดเพราะว่าห้าสิบห้าสิบ

บางทีมันเป็นท่อนหน้าท่อนหลังมันแยกไม่ออกค่ะ

ในเพลงที่เจ็ดนะครับไม่ร้องต่อก็รับเงินสะสมนะครับที่สะสมมาในเพลงที่หกเต็มเลยนะครับ
นั่นก็คือรับไป แปดหมื่น บาทครับ
วันนี้คุณอ้ำสำเร็จแล้วนะฮะมีอะไรจะฝากกล่าวไปถึงผู้ที่ดูอยู่ทางบ้าน
ว่าเขาอยากจะประสบความสำเร็จแบบนี้แบบคุณอ้ำบ้างต้องทำยังไง
ฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการร้องได้ให้ล้านนะคะทางไทยรัฐนะคะ
ก็เป็นรายการที่ให้โอกาสยื่นโอกาสให้กับทุกสาขาทุกอาชีพเลยนะคะ
ตรงนี้เปิดกว้างแล้วก็มีเงินรางวัลรออยู่เยอะแยะเลย

ตามด้วยค่ะ ขอบคุณคุณอ้ำมากนะครับ
คุณอ้ำนะครับจากร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
คุณอ้ำผ่านไปแล้วรับเงินไปแล้วนะคะ

และต่อจากนี้ค่ะในห้าท่านจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ที่จะได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับเรา
รายต่อไปจะเป็นใครทุกท่านด้านล่างพร้อมหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์ มา

เข้าจมูกด้วย คุณดีเจ กดแล้วนะครับ กดแล้ว
ดีเจกดคนเดียวเลยอะ

คนขี้อายคุณดีเจตอบ

ถูก
คนขี้อายคุณดีเจตอบ

มา ดีเจ ตอบถูกแบบนี้เชิญขึ้นมา

ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แหมคุณป่า

นี่ดูแต่งตัวภูมิ
ดีเจนะครับหนุ่มน้อยผู้นี้เขาเป็นใคร

สวัสดีครับผมนะครับนายสุภเลิกนะครับ

นม ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีครับ

อยู่แบบเรียบๆง่ายๆครับผมตามสไตล์ลูกศิษย์วัดครับ
และนี่ก็คือมุมแต่งตัวของผมเองนะครับผม
ปีนี้นะครับผมเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครชั้นปีที่

หน้าที่ของลูกศิษย์วัดนะครับตื่นเช้ามาอันดับแรกนะครับ
ประมาณเวลาตีสี่สามสิบนะครับจัดถังเตรียมตัวบิณฑบาตตามพระครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ต้องจัดกับข้าวครับ

รอพระท่านฉันเสร็จทีนี้ก็เคลียร์อาหารเสร็จเรียบร้อย
ผมก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปเรียนหนังสือ

ทุกครั้งเวลาที่ผมคิดถึงแม่นะครับ
ผมก็จะชอบนั่งร้องเพลงอยู่คนเดียวครับ

ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้น ลำเพ็ญ
ถามว่าถ้าอยากได้เงินรางวัลจากรายการนี้ไปทำไมนะครับ
อันดับแรกคืออยากจะได้มาเป็นทุนการศึกษาให้แก่ตนเองครับ
อันดับที่สองครับอยากจะไปใช้หนี้ให้แก่แม่ครับผม
ผมมั่นใจผมต้องทำได้สิบข้อแน่นอนครับผม
ถามเลยก่อนอื่นเราอยู่ที่จังหวัด

แล้วทำไมถึงมาเป็นเด็กวัดอยู่ที่กรุงเทพ
ก็พอดีแบบรู้จักกับหลวงพี่ทางนครพนมนะครับ
พอดีรู้จักกันหลวงพี่ก็เลยชักชวนมาบอกว่า
มีมหาวิทยาลัยนะอยู่ติดกับวัด สนใจอยากอยากจะมาอยู่ไหมอืม
พอดีแบบขาดแคลนลูกศิษย์พอดีอะไรอย่างนี้
ก็ชักชวนมาอยู่ครับ

แล้วเวลาเราอยู่ที่วัดทำอะไรมั่ง
ก็พาญาติโยมเนี่ยครับทำพิธีทางศาสนาครับ
เป็นคนจัดการนำสวดงานศพก็ต้องเป็นคนจัดการนู่นจัดการนี่
เรียกเจ้าภาพมาจุดท่งจุดทูปคือเป็นผู้เป็นเป็นผู้ทำนำขบวนการทั้งหมดในวัด ใช่ครับ
เห็นบอกว่าอยากได้เงินไปช่วย
ช่วย ใช้หนี้ให้แม่ครับ ใช้หนี้ให้คุณแม่

มากับพี่ชายนะคะสวัสดีพี่ชาย

มาวันนี้อยากให้ลูกร้องได้สักกี่เพลงพ่อจ๋า
อยากให้ได้ทุกเพลงครับอย่าให้ผิดก็แล้วกัน

เอาใจช่วยขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อค่ะ
ขอบคุณครับคุณพ่อครับ คุณพ่อมาจาก
นครพนมมาเชียร์เลย

เมียผู้ว่ามาแล้วนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ครับ
เอาละกลับมาที่คุณดีเจตอนนี้นะ

พร้อมถ้าพร้อมนะครับมาเลยครับ
มูลค่า ห้าพัน บาท

ยืนนิ่งเลยอะไม่บ่งบอกอารมณ์ดีอกดีใจหรือว่าเสียอกเสียใจร้องได้ร้องไม่ได้ ใช่แนวเราไหมใช่แนวเราไหม
เพลงศิลปินท่านนี้คือผมไม่ไม่ค่อยได้ร้องเท่าไหร่ครับเป็นศิลปินแบบเสียงสูงมากเลย อ๋อเหรอ
ทีนี้ดีเจต้องตัดสินใจให้ดีเพราะว่าเพลงนี้ดีเจจะต้องร้องไม่มีสิทธิ์หยุด
แต่ว่าสิ่งเดียวที่จะช่วยดีเจได้ถ้าเกิดไม่มั่นใจจริง เรามีตัวช่วย
จาก อี ซู ซู ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะฮะ
หกแผ่นป้ายเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ตกลงจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตกลงว่า ใช้ตัวช่วยครับ ใช้ครับ

ตัวช่วยอะไรที่เราอยากจะได้สำคัญกับเราที่สุดคือ
เปิดมาโป๊ะปุ๊บปั๊บขอให้ได้ตัวนี้อยากได้อะไร
อยากให้ได้แบบเปลี่ยนเพลงอะครับ
แสดงว่าร้องร้องไม่ได้เลยกี่เปอร์เซ็นต์

ห้าสิบห้าสิบครึ่งครึ่งโอ้ครึ่งครึ่งน่ากลัว
น่ากลัวนะ ถ้าจะให้เด็ดก็คือแบบว่า
ข้ามไปเลยหรือว่าร้องเพลงเก่งก็จะดีกว่านะ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก

หมายเลขหนึ่ง

ตัวบอกว่าอยากได้มากที่สุดก็คือ

แผ่นที่หนึ่งตัวช่วยของดีเจก็คือ

นี่ถ้าไปซื้อลอตเตอรี่นี่ถูกเลยนะเนี่ย

เราจะเปิดเพลงที่จะเปลี่ยนให้ฟังนะครับ
ฟังอินโทรแล้วก็มาตัดสินใจอีกทีว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้
ถ้าเกิดฟังแล้วมันยากกว่าเพลงนี้อีกก็ไม่ต้องเปลี่ยน
หรือว่าจะเปิดตัวช่วยต่อค่อยตัดสินใจนะครับ
เพราะตอนนี้เปิดไปแล้ว๑แผ่นเหลืออีก๒แผ่น

อินโทรเพลงที่จะเปลี่ยน มาเลยครับ

ตกลงว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนครับ

ใช้เพลงที่เพิ่งเปิดเมื่อสักครู่นี้นะครับ

แล้วจะใช้ตัวช่วยเพิ่มหรือไม่ใช้ครับ

ตกลงคือเปลี่ยนเพลง

นึกถึงเพลงไหนมั่นใจร้องเพลงนั้นออกมาเลยนะฮะ
เต็มที่ร้องไปจนกว่าดนตรีจะหยุดลงไปเองนะครับ

มาดูกันครับสำหรับเพลงที่หนึ่ง
มูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ

เมาจนฟิวขาดวันที่เธอบอกหาเขา
สำลักเหตุผลเนาเนา
คำว่าเราเข้ากันไม่ได้
หมื่นพันเหตุผล ที่คนจะหาทางไป
สามคำที่เธอฝากไว้
ก็คือเจ็บเจียนตายเจ็บเจียนตาย
เมาจนห้องไห้
หยดน้ำตาปล่นในน้ำเหล้า
เมื่อมองดูรูปสองเรา
ก่อนความเหงาเข้าตำหัวใจ
วันที่คืนคม
พัดลมยังไว้อาลัย
ก้มหน้าแล้วไม่ยอมสาย
คงเสียใจที่ฉันเจ็บอย่างนี้

ซัดเหล้าแก้วนี้แด่เธอกับเขา
คนน้ำเน่าเข้ากันไม่ได้
เลิกใช้เสียที
บนเหมือนคนบ้ากับหัวสุราคือเพื่อนอย่างนี้
ยกเหล้าขึ้นสดอีกที
ฝังเจ็บครั้งนี้ไว้กับแก้วสุดท้าย
เมาจนฟิวขาด
วันที่เธอตัดขาดหาเขา
แสงดวงอาทิตย์ยามเช้า
ปลุกให้เมาตื่นจากฝันร้าย
เก็บกวาดเหตุผล
ที่หล่นเต็มห้องหัวใจ
นับจากนาทีนี้ไป
จะดูแลหัวใจ ตั
เอง แหม
เสียงดีมากเลย เสียงดีไอ้ตัวเล็ก
โหเสียงแหม่แบบว่าแผ่นเลยแผ่น

ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้านิ่งมากเลยอะ
นะถ้าผ่านจุดนี้ไปได้

แม้ว่าจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ใช่ก็ตามเนี่ย

สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
สำหรับเพลงที่หนึ่ง
นะครับ มูลค่า

ดีเจ ร้อง
ดีเจ ร้อง